ไปดูเรื่องเศร้าในคืนข้ามปีกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะ
แถวน้องจอกแล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ส่วนแฟนผู้ตายบอกว่าตอนนี้ยังทำใจกับเรื่องที่เกิด ไม่ได้ ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เที่ยงคืนเขาดักก็ยังอยู่ด้วยกันอะนั่งอยู่ด้วยกันมันยัง มันยังคือเล่นกับเราเรายังนั่งบนตักมาเลยลูกก็มีเรื่องถ่าย
คู่กันอยู่อะแล้วแป๊บเดียวเองอะทำไมมันไปไวจังอะ คือเราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้
อะไรอะแล้วหยุดงานเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันพุธคือเขาเขาเปิดงานแต่เราตัวเราอะไม่ได้ไม่ได้หยุดเพราะเราทำงานห้าง แต่แฟนแต่แฟนอะคือหยุดปีใหม่อยู่แล้วไงวันพุธโบนัสจะออกกุมภาอย่างเงี้ยแล้ววันที่
แล้วเราวันที่ผัวเราตาย

เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ที่เธอยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยังคงถ่ายรูปคู่กับผู้ตายอย่างสนุกสนาน
จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนจึงแยกย้ายกันวิ่งหนี
และมาพบว่าแฟนนุ่มได้เสียชีวิตลง
คือวันนี้แล้วเช้ามามันกลายเป็นศพไปแล้วอะมึงไม่บอกไม่เราไม่ได้อะไรนะ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ตากอยู่ที่ห้องเขา
เป็นคนซักแล้วเขาก็ตาก
ยังไม่ได้เก็บเลยเหลือเสื้อทำงานกลับแล้วกลับไปซัก
กลับไปห้องเมื่อวานนอนไม่ได้ต้องนอนที่บ้านแม่นอนกับแม่แฟน
เหตุการณ์อุกอาจในคืนข้ามปีนี้
ทำให้สารอนุมัติจับผู้ต้องหาจำนวนสองคน
คือนายสุธิรักษ์ศรีอ่อนและนายนิติกรจงสิริ
ตำรวจนครบาลน้องจอกสืบสวน
และติดตามจับตัวนายสุธิรักษ์ศรีอ่อนผู้ต้องหา
ได้ที่บ้านพักในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมนำตัวมาดำเนินคดีและทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายสุธิรักษ์ให้การยอมรับว่าอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนยิงปืนใส่ผู้เสียชีวิต
โดยในวันเกิดเหตุได้ไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อน
และได้มีปากเสียงกับโต๊ะข้าง
จึงใช้ปืนที่ติดตัวมายิงขึ้นฟ้าแล้วขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้นายสุชาติเสียชีวิต
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหกคน
ก็นั่งดื่มกัน บนฝั่งเพื่อ เช็คบินกลับบ้าน
แล้วทางนู้นเขาก็มาหาเรื่องคือว่าขวดฟาดอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือว่าเขาไปลวนลามน้องสาวประมาณนั้น
ว่าลวนลามน้องสาวอะไรมาเนี่ย
แล้วคือว่าก็ขอโทษคุยกันเคลียร์จบแล้ว
แล้วพวกผมก็เช็คบินกลับบ้าน แล้วเขาก็เข้ามาเลย
ถ้าวันนั้นเขาไม่มาหาเรื่องพวกผมมันก็

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่า
เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุอาชญากรรมอุกอาจคดีแรกของปี สองพันห้า

ซึ่งได้สั่งการให้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ทราบว่านายสิทธิรักษ์ได้ไปหลบหนีอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี

ส่วนนายนิติกรจงสิริอายุ ยี่สิบห้า ปี

ซึ่งเป็นคนยิงปืนใส่คู่อรินั้น

โดยคาดว่าจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ในเร็วนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน